เมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะเฮ้ยทำยังไงดี อาจจะไม่มีงานต่อไปนะคะ อืม

ชายคนนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนนะคะ
เขาเป็นชายที่อยากให้ภาพขึ้นมาพร้อมกัน

เขาโชว์ลีลาในการปั้นดินน้ำมันเปิดหมวกนะคะ
แล้วก็ปั้นออกมาเป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาน่ารักมากมาย

ที่สำคัญเนี่ยปั้นออกมาได้เหมือนมากๆด้วย

ใช่ค่ะ ไม่มีนิ้วมือเลยแล้วก็เนี่ย
ท่าทางคล่องแคล่วมากนะคะ
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าคือคล่องแคล่วมากอะ
ไม่ย่อท้อนะคะต่อโชคชะตา
เป็นชายคนหนึ่งที่เขาก็บังเอิญไปพบอยู่ที่บริเวณย่านมงก๊กฮ่องกงค่ะ
พิการแขนสองข้างก็มาเปิดหมวกหารายได้แบบนี้

บอกว่าสิ่งที่ได้จากชายคนนี้เนี่ยคือ หนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็สามารถปรับตัวได้
แล้วก็สองทำสิ่งที่ดีที่สุดด้วยความสามารถที่เรามีทั้งหมด
ขอบคุณชายคนนี้ที่ทำให้ตนรู้ว่าเราโชคดีมากแค่ไหน
แล้วก็เป็นตัวอย่างด้วยว่าโอ้บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึก ย่อท้อต่อโชคชะตาตัวเอง
ประสบเหตุการณ์ต่างๆแต่ชายคนนี้ก็เชื่อว่า
อาจจะเคยรู้สึกน้อยใจหรือเปล่า แต่ว่าเปลี่ยนพลัง
ทุกอย่างให้เป็นพลังนะคะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส
ทำให้ทุกอย่างคือทำให้ดีแล้วก็ไม่เคยย่อท้อกับโชคชะตาเลย
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตัวเองลำบากแล้วเหนื่อยแล้ว

เขาลำบากเขาเหนื่อยกับเราหลายสิบหลายร้อยเท่าทีเดียว
แต่ว่ายังสู้แล้วก็ทำอาชีพของตัวเองได้แบบนี้
ดิฉันเคยเจอนะเป็นพ่อค้าขายผลไม้
คือแขนข้างหนึ่งเนี่ยบกพร่องอย่างนี้เหมือนกัน
แล้วคือขายผลไม้มันต้องใช้มีดหั่นใช่ไหมคะ
เขาเอามีดใช้เทปพันไว้กับตรงข้อมือ

แต่รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำ

นับถือจริงคุณใจสุดยอดมาก
อย่างที่บอกว่าบางคนมองว่าบางคนอาจจะแบบ

แต่ใจเขาแข็งแรงกว่าคนที่มีครบสามสิบสองหลายคนอีกนะ
มีเยอะมีเยอะประเภทนี้นะคะ
แต่เชื่อว่าบางครั้งเนี่ยเรามองตัวเองแล้วรู้สึกว่าปัญหาเราใหญ่จัง
ก็เลยเอาคลิปเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง
กระตุ้นว่าเฮ้ยจริงแล้วเรายังโชคดีอยู่

ยวนะใช่เต็มเปี่ยมทีเดียวนะคะเมื่อกี้